ไม่ได้คุยอะไรกันเลยค่ะ จะมีคดีอะไรกับพี่กานต์เพิ่มเติม ไหมคะ อืม ที่เราฟ้องไปล่าสุดตอนนี้ยังไม่มีค่ะ อืม คือคนมองว่าก่อนหน้านี้เออดีกันแหละไปร่วมมือกันไล่เขาออกจาก บ้านตอนนี้ก็กลาย มามา ไม่คุย กันแล้วแตกคอกันแล้ว อืม กลายเป็นว่า มัน แตกหักกันเองก็คือในในในส่วนของ

ก็คืออันนั้นก็จริงๆปล่อยเป็นให้เป็นเรื่องระหว่างภายในครอบครัวดีกว่า ก็คือยัง
แล้วในเรื่องตรงนี้มันเป็นเรื่องระหว่างแซนกับเสกมากกว่า

ก็แสดงว่าที่ผ่านมาเป็นความต้องการของพี่การ
แล้วพี่เสกล่ะคะเขาเคยเรียกร้องมาให้เราไปตรวจ

ยังยังยังค่ะ ยัง เหมือนพี่

ใจทั้งหลายเลยพี่เจบอกตรวจเถอะอีฟไอ้ตรวจเถอะ
เพราะว่าโดยณปัจจุบันแซนก็เลี้ยงน้องเอง
แล้วก็ไม่เคยเรียกร้องสิทธิ์อะไรด้วย

ไม่อยากในในส่วนที่ไม่ได้ติดต่อกันเนี่ย
ก็คือไม่อยากไม่อยากมีปัญหามากกว่า
คือตัดตัดตัดปัญหาออกแค่นั้นเอง
แล้วก็เราก็ใช้ชีวิตแล้วก็ดำเนินชีวิตตามปกติ
คือค่าใช้จ่ายของลูกคือเรารับผิดชอบเอง

มานานแค่ไหนแล้วคะ

ก็ตั้งแต่ตั้งแต่เกิดมาเชิญก็ซะส่วนใหญ่
ไม่ได้เรียกร้องอะไรเพราะเราลูกเราเราก็ดูแลได้
ไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงแล้วก็ไม่ได้มีอะไรน่ากังวลด้วย
ก็ยืนยันว่าเราไม่จำเป็นจะต้องพิสูจน์ให้ใครรู้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม อืม

แล้วคนที่ออกมาบอกให้เราพิสูจน์ ก็เป็นใครอะ
โกรธไหมคะที่เขาแบบว่าอยู่ดีต้องออกมาเรียกร้องให้เราทำอะไรขนาด

เราเราเราเราทราบพอทราบเหตุผลว่ามันเกิดอะไร
อันนั้นก็ความคิดเขา

ขึ้นมาเขารับรู้เรื่องนี้แล้วเขาจะรู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ย ไม่
นะคะ เพราะว่าแซนเชื่อว่าการเลี้ยงดูของแซน
แล้วก็อนาคตข้างหน้าก็ แจนปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคต

แต่ว่าณปัจจุบันฉันก็เลี้ยงลูกได้ ดีที่สุดและเต็มที่ที่สุด
แสดงว่าตั้งแต่แซนพาตัวเองออกมาจากบ้านพี่เสก

ไม่หึงค่ะ ณวันนี้ถือว่า

ก็ปล่อยปล่อยทุกอย่างให้เป็นเรื่องของอนาคตดีกว่า

ณตอนนี้ก็คือแซนก็ใช้ชีวิตตามปกติแล้วก็ดำเนินการธุรกิจทำธุรกิจซะส่วนใหญ่
แล้วก็เอาเวลาไป มุ่งเน้นกับเรื่องของธุรกิจซะมากกว่า
มันก็เลยยังไม่มีเวลาคิดเรื่องพวกนั้นเลยค่ะ
มาเจอได้ปกติค่ะ ไม่ว่าใครก็เจอได้ปก

แจนมองว่าปล่อยให้มันเป็นเรื่องของอนาคต เพราะเราไม่รู้ว่าปัญหาที่จะเกิดขึ้นคือเรื่องอะไรถูกไหมคะ
ก็รอให้เอ่อปัญหาเกิดก่อนแล้วเราถึงจะสามารถที่จะ แก้ได้ว่าปัญหาในส่วนตรงนั้นมันคืออะไร ให้แก้
ใช่ไหมคะ กลัวมันจะเป็นปมให้กับน้องลีอองเองไหมถ้าน้องเขาโตขึ้นแล้วเขากลับมาย้อนหันเห็นข่าว

อย่างกับพี่การนี่ตอนนี้ยังไงคะ ท่าน ก็ปก

กันหรือจะตีกันตลอดไป เรียกว่า
ไม่ยุ่งแล้ว หรือว่าเลิกยุ่งไปเลยไหม ก็
เราไม่ได้มีเอ่อเขาเรียกอะไรอะ

ร่วมกันหรือเกี่ยวพันกันนะคะ

หรือว่าเป็นไปได้ไม่น่ายุ่งเลย ไม่ก็
ใช้ชีวิตไปตามปกติดีกว่า

เพราะว่าจริงแล้วทุกวันนี้คือ
มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ต้องคิดต้องทำอะ

เรื่องอดีตก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของอดีต
แล้วก็เราก็ทำวันนี้แล้วเราทำอนาคต

จะมีโอกาสกลับไปอยู่บ้านพี่เสกไหมคะ คงไม่อะค่ะ
ไม่แล้ว ไม่ป เพราะอะไรคะ

ได้ไปอยู่นะแต่ว่าเพียงแต่แบบ
อาจจะเสพข่าวในทางที่ผิดกันหรือเปล่า